เอายังอยู่ที่เรื่องของโควิดคือหลังจากที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ไปเที่ยวที่ผับชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือวอร์มอัพเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำให้คนที่ไปเที่ยวด้วยเนี่ยติดเพิ่มขึ้น เจ้าของวอร์มอัพ
เขามีการโพสต์ทางโลกโซเชียลมีเดียไปก่อนหน้านี้นะคะ
บอกว่ามาเที่ยวแล้วติดโควิดจ่ายหนึ่งแสนบาทเสียชีวิตจ่ายหนึ่งล้านบาท
อันนี้วอร์มอัพทำประกันให้ผู้เที่ยวเหรอคะ คือจ่ายเลยไม่ได้เป็นประกัน
ลักษณะมันเหมือนประกันนะคำพูดอะ
แต่ให้เลย แต่หลายคนอยากเข้าไปดูเนี่ยโพสต์เนี้ย
ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะ ลบทิ้งไปแล้ว อ้าวลบทิ้งไปแล้วเหรอ อ้าว
แต่อย่างไรก็ตามนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องทำงานกันต่อ
โดยเฉพาะจะต้องตามหาว่าวันนั้นใครไปเที่ยวบ้าง
และใครติดโควิดสิบเก้าบ้างนะคะลานจอดรถด้านหน้าวอร์มอัพค่ะ
วันนี้นะคะที่ถนนนิมมานเหมินสำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่
ร่วมกับสำนักงานควบคุมโรคที่หนึ่งค่ะมีการนำรถตรวจหาเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน
เข้าไปเก็บข้อมูลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
จากกลุ่มผู้มาเที่ยวผับหลังจากมีคนติดเชื้อเข้ามาใช้บริการ
คืนเขาดาวเข้าวันปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ
สำหรับวันนี้ตรวจหาเชื้อในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสัมผัสก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยว
ส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นนะคะเข้ามาใช้บริการสามสิบเอ็ดธันวาคม
ไปจนถึงสามมกราคมปีนี้ แต่ละคนก็ทยอยเดินทางมารับการตรวจเป็นร้อยค่ะ
จากนั้นนะคะจะทำการเก็บตัวอย่างสารคัดหลังในโพรงจมูกในช่องคอไปตรวจหา
จะทราบผลภายใน หนึ่ง วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน เอส เอ็ม เอส ก็คือโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะอายุยี่สิบสองปีเป็นคนที่มาใช้บริการที่วอร์มอัพ
ก็เล่าว่าเธอกับเพื่อนเดินทางมาเที่ยวสามมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำเพราะนั่งโซนด้านนอกแต่เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างนะคะ
ก็เลยมาตรวจหาเชื้อไว้ก่อนนะคะ ล่าสุดค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เพจ เฟซบุ๊ก ของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนะคะ โพสต์เผยแพร่ข้อมูลแจ้งว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่มอีก สี่ ราย
เป็นรายที่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก และห้าสิบเจ็ด
เบื้องต้นไทม์ไลน์เกี่ยวกับสถานบันเทิงชื่อดังคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวเชียงใหม่เองหรือใครที่ไปเคาน์ดาวน์ที่เชียงใหม่มา
เข้าไปเที่ยวสถานที่แห่งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
อยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคและทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะแถลงอย่างชัดเจน
เพื่อความเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสังเกตอาการตัวเองค่ะ
แหมช่วงหนาวด้วยสิคนไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะคะ
น่าจะจำกันได้แหละใครไปเที่ยวขออภัยนะคะ
สถานที่ชื่อดังเนี่ยวอร์มอัพกันมาเนี่ยคืน สามสิบเอ็ดถึงสาม มกราคมเนี่ย